ทุกผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอพักอยู่ในบ้านญาติของสามีนะฮะ
แล้วเธอก็สงสัยมาตลอดว่าในห้องของเธอเนี่ยเวลาที่เธอจะเข้าไปในห้องมันเหมือนแบบ
มีใครมาแอบมาส่องดูลอดผ่านประตูเข้าไป ค่ะ
ตัดสินใจเอาโทรศัพท์มือถือไปวางไว้หน้าห้องบันทึกวีดีโอเอาไว้
แล้วมันเห็นจริงนะฮะ นี่นี่เธอบอกเธอวางไว้แล้วนี่ อืม ค่ะ
กระโจมอกเดินเข้าห้องเลย นี่มาเลย แล้วส่องจริง ฟึบเดียวมาเลย
รูลูกบิดอะมันจะมีรูประตูอะไรพวกนี้อยู่อะ ส่องอย่างนี้เลย เธอบอกว่าก่อนหน้านี้มันรู้สึก
แม่มันรู้สึกได้เวลาเข้าไปในห้องอะมันมีใครส่องนี่แหละ แล้วก็สงสัยอยู่คนเดียวคือ
หลานชายที่เป็นญาติญาติของสามีเนี่ยอายุสิบแปด อยู่ในบ้าน สุดท้ายวันนี้นี่โอ้โหจับโป๊ะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตั้งกล้องไว้ที่มุมโต๊ะหน้าประตูห้องพักของเธอนะครับนุ่งผ้าถุงกระโจมอกแล้วก็เข้าไป
ไม่ถึงนาทีฮะผู้ชายคนนี้ก็มาดูนี่ มองดูสักพักแล้วก็เดินออกไป แล้วกลับมาอีกรอบนึงก็ดูต่อ
ล่าสุดวันนี้นะครับเราก็เลยถามไปยังหญิงสาวคนนี้หน่อยนะเธออายุยี่สิบเก้านะครับ
บอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านญาติของสามีเธอมาอาศัยอยู่ที่นี่ด้วย
ก็เป็นห้องที่เป็นการต่อเติมส่วนหลังบ้านขึ้นมาเป็นห้องพัก ช่วงที่เกิดเหตุคนก่อเหตุ เองหรือเปล่าครั้งแรก
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านอายุสิบแปดปี นี่นะฮะเธอบอกว่าบ้านนี้เนี่ย
เธอมาอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะ แล้วที่ผ่านมาหากสามีไม่อยู่บ้านเนี่ยเวลาสามีไม่อยู่บ้าน
แล้วเธออยู่อยู่ในห้องเนี่ยมันเหมือนมีคนมาแอบมองตรงช่องลูกบิดประตูซึ่งมันพังอยู่ นะ อืม
เธอมั่นใจว่าคือในกอล์ฟอันนี้ชื่อสมมุตินะฮะที่เป็นหลานชายของ ทางฝั่งของสามี
ทางฝั่งญาติญาติเขาอะแต่มันหาหลักฐานไม่ได้นี่นี่โอ้โห ถามว่าอาโวอย่างนี้อยู่ยังไง
เธอบอกปกติก็จะเอาผ้ายัดเอาไว้ แล้วอาจจะมีมีกรงมีกรอนล็อกด้านในอีกทีนึง
นี่เอาผ้ายัดไว้แบบนี้ เอาผ้ายัดเอาไว้นี่คือก็อยู่ในบ้านไงเธอบอก
ก็อยู่ในบ้านอะแหมถ้าคนอยากดูจริงคือยังไงก็ต้อง ก็ต้องดันผ้าเพื่อจะให้เห็นเป็นรูเลยอะ
แต่อันนี้ไม่ได้ดันคือมาแอบแอบส่อง นี่เห็นไหม
เมษายนเนี่ยหลังจากที่มันตังหิดตังหิดอยู่ในใจเลยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ย
วางไว้ที่โต๊ะวางของหน้าห้องแล้วก็กดบันทึกวีดีโอเอาไว้แล้วเดินเข้าห้อง
แป๊บเดียวมาเลยตามภาพเลยฮะเธอก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้สามีดู
แล้วสามีก็เอามาโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลนะฮะเพื่อให้เพจต่างเนี่ยช่วยกันแชร์
ค่ะ ตอนแรกอะหนูส่งให้พี่ชายคนที่แบบว่าโตที่สุดในบ้านนะส่งให้พี่ชายเขาดู
พี่ชายเขาก็โทรไปหาแม่แม่แฟนเราว่าให้จัดการนะมันไม่สมควรทำแบบนี้
แต่เขาก็แบบแม่เขาบอกว่าไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำมันแค่แบบ ไปดูเฉยว่ามีใครอยู่ในห้องบ้าง
แต่คือพี่จากคลิปอะถ้าไปดูว่ามีใครอยู่ในห้องบ้างหรือไปหาหนูมีธุระเรียกสิ
เรียกสิเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าประตูห้องเรามันเป็นแบบนี้แล้วเราเป็นผู้หญิง
แล้วคุณเป็นผู้ชายมันไม่สมควร
หลังจากนั้นทำยังไงต่อเนี่ยเธอบอกเธอก็ไปแจ้งความนะฮะที่สพบางบัวทองนะครับทุกผู้ชมครับ
สพบางบัวทองนนทบุรีตำรวจก็ต้องเชิญชายหนุ่มคนนี้มานี่แหละก็ต้องมากับผู้ปกครอง
เขาอายุสิบแปดนะก็เป็นป้าของเขาป้าเป็นเจ้าของบ้านก็มาเจรจากัน
ตัวของชายหนุ่มคนนี้นะฮะสมมุติว่าชื่อกอล์ฟก๊อฟเขาก็สารภาพว่าใช่เขาไปแอบมองจริง ค่ะ
ตำรวจก็ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับหญิงสาวที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของห้องบอกว่าเรียกค่าเสียหายไปสองหมื่นบาท
แต่ผู้ปกครองของกอล์ฟเนี่ยขอจ่ายแค่หมื่นห้าก็ตกลงกันตรงนี้
และเธอบอกเธอก็ไม่สามารถอยู่บ้านหลังนี้ได้อีกแล้ว เพราะเป็นบ้านของป้าของกอล์ฟเขาเขาไม่ให้เธออยู่แล้ว
แล้วเธอก็ไม่กล้าอยู่แล้วด้วยแหละ นี่ทีนี้มันก็เลยแม่ชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้เราเราลองไปฟังทางฝั่งป้าของกอล์ฟบ้างนะฮะป้าของกอล์ฟเจ้าของบ้านเนี่ย ป้าก็พาไปดูห้องที่เกิดเหตุ
นี่คุณป้านะฮะให้ผู้สื่อข่าวของเราไปดู คุณป้าบอกว่าเออประตูลูกบิดตรงนั้นเนี่ยแหม่มันเป็นรูโหว่จริงๆนะ
แต่ที่หลานชายไปส่องเนี่ยไปแอบมองเนี่ยไม่ได้เป็นโรคจิตนะคุณเขียนมาสอน
ไม่ได้ว่าโอ้โหมีเจตนาไม่ดีจะไปแอบดูแบบโรคจิตอะไรอย่างนั้น
แล้วไปดูทำไมอะคะ เหมือนกับหลานชายเนี่ยเขาเครียดแค้นเขาเครียดแค้นหญิงสาวที่เป็นเจ้าของห้อง
เพราะว่าถูกด่ากราดไปเมื่อช่วงเช้าก่อนวันเกิดเหตุค่ะอ่ายิงเจ้าของห้องเนี่ยไปหาว่ากอล์ฟเนี่ย
ขโมยสายชาร์จโทรศัพท์มือถือของเขาไปทั้งทั้งที่กอล์ฟเนี่ยไม่ได้เอาไป
กอล์ฟก็เหมือนกับก็เครียดแค้น เครียดแค้นแล้วไปส่องเนี่ยนะ
ป้าเขาบอกว่าอย่างนี้ เห็นเขาเดินเข้าห้องก็เลยไปส่อง
ป้าบอกป้าเห็นคลิปแล้วเนี่ยป้าก็แม่ยังไม่ได้ถามหลานชายนะว่าเออเหตุผลจริงแล้วมันอะไรยังไง
แต่ป้าคิดว่าไม่ได้ไปส่องแบบโรคจิตหรอกแล้วความจริงเนี่ยป้าบอกเรื่องมันจบตั้งแต่โรงพักแล้วนะ
เพราะพอเกิดเหตุเขาไปแจ้งความตำรวจก็เรียกมาเจรจากันเธอก็
จ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายไปหมื่นห้าไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝั่งนึงไม่จบ
คน พูดอะไร ทุกคน ชี้ อันนี้เราไม่รู้วันนั้นอะเขาเคืองอะไร เอาคลิปไป โพสต์ ผ่านโซเชียล อีก ที่ที่เรายอมจ่ายเงิน หมื่นห้าเนี่ย คือเป็นการยอมรับว่าทำหรือว่าแค่ตัดปัญหา แต่ ยังยืนยันว่าน้องก๊อฟไม่ได้ทำ อืม อืมให้จบจบ ตัดปัญหาให้จบจบ ไป บ้าไม่ได้มันไม่ได้ทำไม่ได้เข้าห้องเขาเนี่ยแค่ดูเฉยๆเป็นไรเอา
รูเขามีประตูรูแค่นี้เพราะเขาทำไว้ทุกวัน
ใครไปก็ผ่านมองว่าเจ้าของอยู่ไหมแค่นี้เนี่ย

ถ้าเข้าไปเออจะไม่พูดเลยถ้าหลานเข้าไปในห้องเขาอะ
เพราะบ้านอยู่ด้วยกันถ้าเข้าไปในห้องไม่ว่าอะไรเลย

ไปส่องดูว่าอยู่ไหม

เหมือนยังเครียดแค้นอยู่มาหาว่าเขาขโมยสายชาร์จมือถือไป
ก็ให้ข้อมูลนะยืนยันว่ากอล์ฟเนี่ย
ที่เป็นหลานชายเนี่ยไม่ใช่โรคจิต
แล้วแม่บอกแม่ไม่ขอปกป้องลูกสะพ้าย

แม่บอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ยไปหาว่ากอล์ฟเนี่ยเขาเอาสายชาร์จโทรศัพท์มือถือของลูกสะพ้ายไป
ความจริงแล้วไม่ใช่แม่เองนี่แหละเป็นคนเผลอหยิบผิดเอาไปทิ้ง
แต่ลูกสะพ้ายก็ยังไปโทษกอล์ฟว่าขโมยไปพยายามอธิบายอะไรให้แล้วก็ไม่ฟัง
อธิบายให้ลูกชายฟังลูกชายก็ไม่ฟังแถมยังมาด่าแม่อีกทำเหมือนไม่ใช่แม่ลูกกัน
แม่เนี่ยเสียใจมากขอตัดแม่ตัดลูกกับลูกชายไปเลยก็แล้วกัน ไปกันใหญ่เลยทีนี้ อ้าว
เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ฉันเสียใจมาก เพราะเสียใจ ที่ว่าให้มันมามองแค่นั้นแหละ
ว่าเขาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่แต่ก็ไปที่โรงพักก็เสียเงินเสียอะไรไปแล้ว
แต่ว่าจบแค่นี้พวกฉันก็จบ คือจบไปเลยไม่มีอะไรหรอก
แล้วลูกชายฉันด่าฉันให้ให้เขาไปเหอะฉันอยู่ได้ฉันไม่
ฉันนึกว่าลูกตายจากไปแล้ว ฉันคงไม่อะไรเพราะเขาก็ไม่ได้เลี้ยงฉัน
เขาก็ไม่เคยให้ฉันกินอยู่แล้ว
กลายเป็นเรื่องตัดแม่ตัดลูก ไปถึงนู่นเลย
ก็อันว่าทางบ้านก็ให้เขาเคลียร์กันไปก็แล้วกันนะฮะ
ส่วนทางคดีเนี่ยสพบางบัวทองบอกว่าก็ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับ
หนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้นะครับเพราะว่าเขาก็เจรจากลายเกลี่ยกันไปค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหายกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ